ตอนนี้เราไปดูอีกหน่วยเลือกตั้งหนึ่งที่ก็น่าจับตามองนะคะ
อยู่ที่หน่วยเลือกตั้งเต็นต์ใต้ทางด่วนซอยประดิพัฒน์ห้าเขตพญาไทย
หลายคนอาจทราบแล้วว่าใครจะไปเลือกตั้งจุดนี้

บรรยากาศเป็นยังไงไปติดตามจากคุณวิมลวันธรรมพักดี
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดเข้ามาค่ะ

ในขณะนี้นะคะหน่วยเลือกตั้งที่สิบของเขตพญาไท
มีการเปิดให้ประชาชนเข้ามาใช้สิทธิ์เลือกตั้ง
ซึ่งจากการสังเกตการณ์ของเราพบว่าตั้งแต่ก่อนเวลาแปดนาฬิกา
ก็มีประชาชนเข้ามารอใช้สิทธิ์เลือกตั้งแล้วนะคะ
คนแรกที่มาถึงหน่วยเลือกตั้งบอกกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีบอกว่า
เตรียมตัวมาอย่างดีเพราะว่าการเลือกตั้งนั้นนานแล้วนะคะ
ที่ไม่ได้ดำเนินการเลือกตั้งขณะเดียวกันในส่วนของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
ก็ขณะนี้เดินทางออกจากบ้านพักแล้ว
แล้วก็อยู่ระหว่างการเดินทางมาที่หน่วยเลือกตั้งค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศสดผ่านบริเวณหน่วยเลือกตั้งที่สิบของเขตพญาไทแห่งนี้นะคะ
ซึ่งในขณะนี้ค่ะหน่วยเลือกตั้งที่สิบแขวงและเขตพญาไท
ซึ่งตอนนี้นะคะก็มีประชาชนเนี่ยเข้ามาใช้สิทธิ์เลือกตั้งกันแล้วนะคะ
จุดเลือกตั้งอยู่ที่บริเวณใต้ทางด่วนซอยปริพัฒน์
ซึ่งจุดนี้นะคะพลเอกประยุจันโอชานายกรัฐมนตรี
พร้อมด้วยนางนภาพรจันโอชาภรรยา
คาดว่าจะมีการเดินทางมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งในเวลาประมาณแปดนาฬิกาสามสิบนาที
โดยที่พลเอกประยุทธ์นั้นเป็นผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งในลำดับที่
นางรพรจันโอชาเป็นผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งในลำดับที่หนึ่งร้อยหกสิบสองค่ะ
ส่วนบุตรสาวสองคนก็คือนางสาวธัญญาและนางสาวนิษฐาเป็นผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง
อยู่ในลำดับที่หนึ่งร้อยหกสิบสามแล้วก็หนึ่งร้อยหกสิบสี่นะคะ
ที่เราเห็นอยู่ก็จะเป็นบรรยากาศที่หน่วยเลือกตั้งที่สิบนะคะ
ซึ่งขณะนี้ยังเป็นไปด้วยความเรียบร้อยไม่มีเหตุการณ์ใดเกิดขึ้นนะคะ
มีประชาชนทยอยเดินทางเข้ามาใช้สิทธิ์เลือกตั้งกันอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ช่วงเช้า
แล้วก็ก่อนเปิดหน่วยเลือกตั้งนะคะ
โดยที่บริเวณภายในคูหาเลือกตั้งนะคะ
ก็มีนายสุชัยสกุลรุ่งเรืองชัยประธานกกตเขตหกพญาไท
รวมไปถึงพันตำรวจเอกวิรดลทัพทิมดีผู้กำกับการสถานีตำรวจนครบาลบางซื่อ
ที่ลงพื้นที่มาดูแลความเรียบร้อย
แล้วก็มีการได้เปิดเผยกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีบอกว่า
สถานการณ์ในขณะนี้ยังคงไปด้วยความเรียบร้อย
มีประชาชนทยอยเข้ามาในพื้นที่
แล้วก็มีสื่อจำนวนมวลชนจำนวนมากนะคะที่เข้ามาทำข่าวกรณีของพลเอกประยุทธ์นะคะ
ที่จะเดินทางมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งในวันนี้ค่ะ
มีการกั้นพื้นที่นะคะสำหรับสื่อมวลชนนะคะที่จะเข้ามาทำข่าวบริเวณนี้
เนื่องจากว่าเป็นพื้นที่ที่ควบคุมเป็นพิเศษแล้วก็ดูแลความเรียบร้อยค่อนข้างที่จะเข้มงวดนะคะ
มีการกั้นพื้นที่ของประชาชนนะคะในการในสื่อมวลชนนะคะในการที่จะเข้ามาในพื้นที่ค่ะ
เพื่อที่จะให้เกิดความเรียบร้อยสูงสุดนั่นเอง
นะคะ นั่นก็เป็นบรรยากาศของสื่อมวลชนนะคะ
พันตำรวจเอกวิรดลก็บอกเรานะคะว่าสำหรับ กำลังของเจ้าหน้าที่นะคะที่ใช้อยู่ในขณะนี้
ในเฉพาะใน พื้นที่ที่สน.บางซื่อกำกับดูแลนั้นใช้ทั้งสิ้นรวมหนึ่งร้อยแปดสิบนายนะคะ
ส่วนหน่วยเลือกตั้งที่สิบเขตหกพญาไทนะคะก็ใช้กำลังทั้งสิ้นห้าสิบนายนะคะ
ขณะนี้ค่ะพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีนะคะเข้ามาในพื้นที่แล้วนะคะ
มาด้วยรถสองคันนะคะกำลังทยอยเข้ามานะคะ
เดี๋ยวเราไปติดตามบรรยากาศสดกันเลยค่ะ
เป็นรถยนต์ที่ นำเอาท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
นางนภาพรจันโอชาและครอบครัวนะคะ เข้ามาใช้สิทธิ์เลือกตั้ง
ที่หน่วยเลือกตั้งที่สิบเขตพญาไทนะคะ ซึ่ง ที่นี่ก็จะเป็นของเขตเลือกตั้งที่หกกรุงเทพมหานครนะคะ
ผลเอกประยุทธ์จันโอชาเดินทางถึงหน่วยเลือกตั้งเป็นที่เรียบร้อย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

สำหรับพลเอกประยุทธ์จันโอชาเป็นผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งในลำดับที่หนึ่งร้อยหกสิบห้านะคะ
ของ หน่วยเลือกตั้งที่สิบแขวงและเขตพญาไทเขตเลือกตั้งที่หกกรุงเทพมหานครนะคะ
ส่วนครอบครัวของท่านนะคะ นางนราพรจันโอชาเป็นผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งในลำดับที่หนึ่งร้อยหกสิบสอง
นางสาวธัญญาและนางสาวนิษฐานะคะเป็นผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งอยู่ในลำดับที่หนึ่งร้อยหกสิบสามแล้วก็หนึ่งร้อยหกสิบสี่
ซึ่งเรายังไม่เห็นครอบครัวของท่านที่เดินทางมาพร้อมกันในการลงมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งในครั้งนี้นะคะ
แต่ตั้งแต่แปดนาฬิกาจนถึงสิบเจ็ดนาฬิกานั้นสามารถเดินทางมาในช่วงเวลานี้ได้นะคะ
ย้อนกลับไปเรื่องของการดูแลความเรียบร้อยนะคะทางด้านของพันตำรวจเอกวิรดลที่มีการเปิดเผยกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีบอกว่า
การดูแลความเรียบร้อยตรงนี้ค่อนข้างที่จะเคร่งครัดนะคะก็ใช้กำลังรวมแล้วเนี่ยห้าสิบนายแบ่งเป็นชุดลาดตระเวนชุดจราจรแล้วก็ประจำหน่วยเลือกตั้งขณะนี้การข่าวนั้นยังคงเป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะคะ
แต่ว่าเจ้าหน้าที่ก็ไม่ประมาทในการเฝ้าระวังเหตุการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้นได้นะคะพร้อมฝากเตือนไปยังประชาชนด้วยบอกว่า
อย่าทำผิดกฎหมายเลือกตั้งนะคะเช่นการสวมเสื้อที่มีสัญลักษณ์ของพรรคการเมืองต่างๆ
ซึ่งเบื้องต้นหากพบเห็นเจ้าหน้าที่ก็จะเข้าไปตักเตือนก่อนเพราะว่าเชื่อว่าประชาชนไม่ได้ตั้งใจที่จะกระทำผิดกฎหมายเลือกตั้งนั่นเองนะคะ
แต่ว่าจนถึงขณะนี้นะคะยังคงเป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะคะ
สำหรับผลเอกประยุทธ์นั้นอยู่ระหว่างการ รอใช้สิทธิ์เลือกตั้งนะคะ

ประจำหน่วยนั้นก็คอยแนะนำนะคะแล้วก็อำนวยความสะดวกให้กับประชาชนที่มารอใช้สิทธิ์
วันนี้พลเอกประยุทธ์มาในอริยบทค่อนข้างที่จะสบายๆนะคะ
สวมเสื้อสีขาว ลายนะคะแล้วก็กางเกงสีดำ
ในมือนั้นถือบัตรประชาชนในการเตรียมใช้สิทธิ์เลือกตั้งนะคะเข้าแถวกับประชาชน
เพื่อที่จะรอใช้สิทธิ์ตามขั้นตอนนะคะมีการพูดคุยกับเจ้าหน้าที่แล้วก็พูดคุยกับประชาชน
น่ารักนะคะมีการแนะนำให้เจ้าหน้าที่เข้าไป ตรวจสอบรายชื่อที่บอร์ดที่กรรมการการเลือกตั้งนะคะ
จัดเตรียมไว้ให้นะคะ เราได้มีการพูดคุยกับคนแรกที่มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งในเขตนี้นะคะ
ก็คือคุณบุษกรซึ่งอายุเจ็ดสิบหกปีนะคะนั่งรอมาตั้งแต่เวลาประมาณ เจ็ดนาฬิกาห้าสิบนาที
คุณนรากรบอกคุณบุษกรบอกว่าตั้งใจมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งนะคะ
เพราะว่าเป็นเวลานานแล้วที่ประเทศไทยไม่มีการเลือกตั้งนานมากนะคะ
สิทธิ์เลือกตั้งนะคะ เซ็นชื่อเป็นที่เรียบร้อย
เจ้าหน้าที่รับบัตรไปนะคะแล้วก็อยู่ระหว่างการ
ตรวจสอบบัตรเลือกตั้งให้กับท่านนายกรัฐมนตรีนะคะ
อยู่ระหว่างการรอรับบัตร
เพื่อใช้สิทธิ์ลงคะแนนเสียงเลือกตั้งนะคะ ในหน่วยนี้มีการแข่งขันกันของหลายพรรคการเมืองด้วยกันนะคะ
ทางเจ้าหน้าที่ก็จะติดป้ายของ ผู้สมัครรับเลือกตั้ง
ไว้ที่ในหน่วยเลือกตั้งสองจุดด้วยกันนะคะเพื่อที่จะให้ประชาชนเนี่ยมาตรวจสอบนะคะ
ว่าตรงกับที่จดจำหรือว่าตรงกับที่จะเลือกหรือไม่ก่อนที่จะใช้สิทธิ์เลือกตั้งนะคะ
ลำดับต่อไปนั้นเป็นพลเอกประยุจันทร์โอชานายกรัฐมนตรีที่จะรับบัตร ลงคะแนนเสียงเลือกตั้งนะคะ
การใช้สิทธิ์เลือกตั้งในครั้งนี้ อย่างที่ทราบกันนะคะว่าบัตรเลือกตั้งบัตรเดียวเนี่ยใช้ ในการเลือกถึงสามอย่างด้วยกัน
เราจะได้สามอย่างด้วยกันนะคะสสแบบแบ่งเขตสสปาร์ตี้ลิสต์หรือว่าแบบบัญชีรายชื่อ
และที่สำคัญนะคะก็จะเป็นการเลือกว่าที่นายกรัฐมนตรีไปด้วยในตัวนะคะ
ตอนนี้พลเอกประยุทธ์ลงนามรับบัตร ลงคะแนนเสียงเลือกตั้งแล้วนะคะ
ซึ่งอย่างที่ทราบกันท่านก็เป็นแคนดิเดตของนายกรัฐมนตรีพรรคการเมืองหนึ่งด้วยนะคะ
ท่านพลเอกประยุทธ์กำลังจะรับบัตรลงคะแนนเสียงเลือกตั้งเพื่อที่จะเข้าไปกาในคูหาเลือกตั้งที่ทางเจ้าหน้าที่จัดเตรียมไว้ตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะ
ทันเรือคูหาที่ สี่นะคะ คูหาที่สี่นะคะ
อ้าวเปลี่ยนใจนะคะ มาคูหาเลือกตั้งที่ที่สองนะคะ
บันทึกภาพได้นะคะ คือจุดบริเวณบ้านในด้านในของคูหาเลือกตั้งเนี่ยไม่สามารถที่จะมีบุคคลอื่นเข้าไปได้นะคะ
ท่านนายกรัฐมนตรีกาเบอร์เรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็พับกระดาษ
ลงคะแนนเสียงเลือกตั้งเตรียมหย่อน เป็นที่ เรียบร้อยนะคะ

เรียบร้อยนะคะสำหรับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะคะ
แปดนาฬิกายี่สิบแปดนาทีนะคะหย่อนบัตรเลือกตั้งลงไปในหีบบัตรเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
ซึ่งก็ถือว่ามีความสมบูรณ์เป็นอย่างยิ่งนะคะ ในขณะนี้ท่านก็เดินมาทักทาย กับทางเจ้าหน้าที่
กำลังจะเข้าไปเพื่อที่จะ ให้สัมภาษณ์ชนะเข้ามาค่ะ

ว่าทุกคนจะไปช่วยกัน ลงคะแนนเสียงเลือกตั้งกันในวันนี้นะ
ตามสิทธิ์ของพวกเราทุกคนนะ เพราะว่าทุกคนก็ต้องการประชาธิปไตย
ผมก็ต้องไปใช้วิธีการที่ถูกต้องในการเลือกตั้ง นะให้ ให้โปร่งใส

พัฒนาประเทศชาตินะด้วยฝีมือพวกเราทุกคนคนไทยทุกคน
ช่วยกันลดปัญหาของประเทศชาติบ้านเมืองกันไปแล้วกัน
ท่านนายกจะไปติดตามผลการเลือกตั้งที่ไหนคะท่านนายกจะไปติดตามผลการเลือกตั้งที่ไหนคะ ก็มี

เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนเพียงแค่เล็กน้อยเท่านั้นนะคะ
ท่านนายกเองนะคะก็ เหรอ
ได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชน เป็นการเรียบร้อยนะคะ
สำหรับพลเอกประยุจันโอชานายกรัฐมนตรีนะคะ
ท่านก็บอกว่ายินดีนะคะที่ประเทศไทยเข้าสู่ การเลือกตั้งแล้วนะคะ
แล้วก็เชิญชวนให้ประชาชนเนี่ยออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งนะคะ
โดยนายกรัฐมนตรีบอกว่าหลังจากนี้นะคะ
ก็จะติดตามผลการเลือกตั้งที่บ้านพักนะคะ
จะไม่ได้มีการเดินทางไป ตรวจความเรียบร้อยที่ไหนนะคะ
นาฬิกายี่สิบแปดนาทีพลเอกประยุทธ์จันโอชาหย่อนบัตรคะแนนเสียงเลือกตั้งลงไปในกล่อง
ซึ่งเป็นที่เรียบร้อยสำหรับการเลือกตั้งในครั้งนี้นะคะ
แล้วก็ท่านบอกว่าหลังจากนี้ก็จะไปติดตามผลการเลือกตั้งที่บ้านพักด้วยค่ะ
นี่ก็เป็นบรรยากาศทั้งหมดล่าสุดนะคะ
วิมลวรรณธรรมภักดีข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากหน่วยเลือกตั้งที่สิบเขตพญาไทค่ะ